เปิดหัวกันด้วยเรื่องราวแบบนี้เลยนะทั้งงงทั้งงูอะไรแบบนี้มันเป็นสัตว์ที่น่ากลัวที่เราถามไปด้วยไง

หนึ่งในนั้นก็มีเจ้าตัวนี้เหมือนกันแต่เขาว่ากันว่าเจ้าของบ้านหลังนี้เลี้ยงเจ้าน้องตัวนี้เอาไว้ดูเล่นครับ

เอ้ย ทำตัวให้ไม่ต้องห่วงสักวันไม่ได้หรือไง
อ่า เต้าอ้วน

ไม่เคยเจอตัวอ้วนขนาดนี้เลย
ถ้าอ้วนกว่านี้อีกนิดก็ตุ๊กแก่แล้วครับ
เออโอ้โหยังใหญ่
เนี่ยจิ้งจกตัวนี้เจ้าของบ้านเขาเลี้ยงนะ

แต่เอาจริงโข่งเป็นเป็นสายพันธุ์แบบจิ้งจกมังนะ

เฮ้อกินมังหมกทุกอย่างนี่แน่
ผมชอบกินข้าวไข่เจียว

ในข่าวบอกว่าเจ้าจิ้งจกตัวนี้ชอบกินไข่เจียวมาก
คือไม่ต้องปรุงแต่งอะไรไข่เจียวล้วนเลย

ต้องเอามาให้กินทุกมื้อทุกเวลาตามเวลาที่ร้องขอ

ดูตัวแล้วกันไม่ได้อ้วนเฉพาะลำตัวนะ

น้องใบตองดูไว้ก่อนมันน่ารัก

เธอบอกว่าเธอเลี้ยงตัวนี้มาห้าปีแล้วนะ

ใช่และเจ้าของก็บอกว่าเขาไม่รู้ด้วยนะ

จกมันอายุห้าปีได้เลยเหรอ?
ไม่รู้ว่าแต่เธอเลี้ยงอย่างนี้มาห้าปีแล้วอะ
แล้วเนี่ยบอกอีกนะว่าไม่ได้กินข้าวไข่เจียวอย่างเดียว

เอาจริงนะไปเกิดเป็นหมาไหมลูก

เนี่ยเธอบอกเธอเคยให้จริงกับบะหมี่หยกเป็ดย่าง

แฟนเขาผู้ชายน่ะ
เคยเอาพิซซ่ามาให้น้องกินด้วย

ช่างเป็นจิ้งจกที่โชคดีจริง

แล้วมาแล้วโข่งมาแล้วจ้า

เออแล้วมันเรียกได้อะเหมือนหมาเหมือนแมวอะ

อารมณ์อย่างนั้นถือว่าเป็นสัตว์ที่น่ารักจริง
แลบลิ้นทักทายแลบหวัดดี
แล้วนอกเหนือจากนี้มันยังชอบกินแซลมอน

ไม่แน่ใจไอ้ที่น่าจะเป็นปลาทูป่ะ
เห็นเขาบอกว่าชอบกินปลาทูด้วย

พอมันกินไปตอนแรกแป๊บไม่เอานี่มันปลาทูตลาด
มันตัวอ้วนแล้วมันสีแปลกอะปกติจะเห็นสีน้ำตาลแล้วมัน
ดูดูทำหน้าคุณชอบมากเลยชิท่า
คือมันเป็นข่าวเดียวที่น้องใบตองไม่มองจอเลยคุณผู้ชม
ขอขอบคุณภาพนี้และขอขอบคุณเรื่องราวนี้นะครับ
ของคุณคนนี้นะฮะที่เอาไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
ซึ่งเราก็ไปเห็นจริงเป็นข่าวโด่งดังอยู่นะ
ช่องเขาก็เอาไปเล่นเหมือนกันกับข่าวนี้
จิ้งจกที่เลี้ยงดูสิมันแปลก
แปลกจริงทั้งขนาดทั้งสีแล้วก็ทั้งพฤติกรรมมัน
แล้วเขาบอกว่าอย่างนี้น้องเขาน่าสงสารอย่างหนึ่ง
ตอนนี้ตามมีแค่ข้างเดียว ไม่รู้เหมือนกันว่ามันไปทะเลาะกับใครอะไรยังไงมาอุ๊ย
แล้วหัวก็แบบถลอกด้วย เหมือนกับว่าไปหยุมหัวมาอู้เหรอ
น่าสงสารใช่ไหมสงสารไหม สงสารจิ้งจก สงสาร
สงสารตัวเอง ตอนนั่งดูจิ้งจกอยู่อย่างนี้
อ่าเดี๋ยวรอดูติดตามชีวิตของน้องโคงต่อไป ครับ